คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
กรณีที่ไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกฆ่าอยู่ในห้องพักของรีสอร์ทในจังหวัดกาลสินนะคะ
สภาพศพโอ้โหน้ำลายฟูมปาก
เลือดออกหูที่คอมีรอยเขียวช้ำเหมือนกับถูกบีบคอ
ตัวคนก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายนี่แหละค่ะ

เขาบอกว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
ระแวงว่าฝ่ายหญิงจะปันใจให้คนอื่น
แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยก็เลยก่อเหตุ
ฝ่ายหญิงเนี่ยทะเลาะกับฝ่ายชายบ่อยจนหนีกลับกรุงเทพ
แล้วก็กลับมาที่ในพื้นที่เมื่อช่วงวันที่๒๗

ค่ะ นางสาวพักจิราเสี่ยงไหลอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
คนนี้ค่ะถูกฆ่าอยู่ในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดกาลสินนะคะ
คนที่ก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายนี่แหละค่ะ
นายพงเทพมอบตัวกับตำรวจแล้วก็สารภาพ
เพราะว่ากลัวว่าผู้หญิงจะมีคนอื่นทะเลาะกันบ่อย

กลับไปเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
คืนวันเกิดเหตุก็คือยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ตัวนางสาวพักจิราเนี่ยเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
ด้วยความหึงหวงนายพงเทพก็ตามไป
แล้วก็พาตัวไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ท

แต่ก็อ้างว่าทะเลาะกันรุนแรง
ผลักฝ่ายหญิงล้มลงบนที่นอนแล้วก็บีบคอ

บีบคอแรงไปหน่อยจนฝ่ายหญิงเสียชีวิตคามือ

หลังเกิดเหตุก็นั่งเฝ้าศพภรรยาอยู่ตลอดเลยนะคะ

แล้วก็โทรไปบอกแม่ว่าให้พาไปหาตำรวจหน่อย
แต่ก็ทิ้งร่างของนางสาวพักจิราผู้ตายเอาไว้ในห้อง

บำเพ็ญกุศลที่วัดป่าทุ่งศรีเมืองอำเภอกาลสิน

ครอบครัวของผู้ต้องหาก็ไปขอขมาศพ
แต่ก็ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
น้องชายของผู้ตายนายกาชาติมาสฤทธิ์อายุสิบเก้าปี
ก็ให้ข้อมูลกับเราคร่าวแบบนี้ค่ะ
บอกว่าพี่สาวเป็นเสาหลักของครอบครัว
ส่วนพี่เขยคบหากับพี่สาวมาสามปี

ทำร้ายร่างกายพี่สาวเป็นประจำ
พี่สาวได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเพราะมีเพื่อนชวนไปครับ
ชวนไปแล้วเพื่อนได้มารับที่บ้าน
พี่สาวก็บอกกล่าวว่านะทุกครั้งที่พี่สาวไป
สาวจะบอกตลอดครับว่าพี่สาวออกไปไหนอะไรยังไง

พี่สาวโดนผู้ชายคนนี้ฉุดไปโดนเอาไป

ซึ่งเขาก็ไม่มีใครได้ยิน
บวกกับเสียงเพลงเขาอาจจะคิดในมุมหนึ่งก็คือ
ผัวเมียทะเลาะกันปกติอะไรทำนองนี้ครับ

แถมคนที่ไปด้วยพี่สาวผมก็พยายามช่วยแล้ว

เพราะผู้ชายตัวใหญ่ครับผม
หวังว่าจะเจอพี่สาวแบบตัวเป็น
แต่ก็ไม่ได้เจอเจอแบบแค่ร่างกายไม่มีลมหายใจเลย
น้องชายของผู้ตายบอกว่าไม่คิดนะคะว่าพี่เขยจะทำได้ขนาดนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่าครอบครัวของพี่เขยให้การกับตำรวจว่า

น้องชายผู้ตายบอกว่าไม่เชื่อค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นว่าพี่เขยมีอาการปกติ
คือเหมือนกับว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่าว่าป่วยจิตเวทอะไรแบบนี้นะคะ
ด้านนางราตรีจำเรินสรรอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นแม่ของอดีตสามีของผู้ตายค่ะ

ก่อนที่จะมาคบกับผู้ต้องหาคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แม่ของอดีตสามีของผู้ตายบอกว่าผู้ตายอะ
คบกับนายพงเทพคนก่อเหตุ
หลังจากที่ลูกชายของแม่เสียชีวิตไป
ฝ่ายหญิงก็เลยไปมีสามีใหม่ก็คือในพงเทพคนก่อเหตุนี่แหละ
แต่ฝ่ายหญิงก็ยังไปหาเธออยู่บ่อยเพราะว่ารักเธอเหมือนกับแม่อีกคนนึง
เวลามีปัญหาก็มาระบายให้ฟังอยู่บ่อย
เธอก็บอกว่าเรื่องที่ทางฝั่งคนก่อเหตุบอกว่าคนก่อเหตุป่วยเป็นจิตเวทเนี่ย

ถ้าเป็นจิตเวชนะให้แม่พูดตามตรงนะถ้าทำงานถ้าทำงานขึ้นเสาไฟฟ้ามันได้เหรอ
ก็ประวัติการทำงานนะเขาต้องชักประวัติอยู่แล้วว่าคุณเคยมีโรคประจำตัวไหม
ใช่ไหม ใช่ ถ้าเขาถ้าเขารู้ว่ามีประวัติจิตเวชเขาไม่รับอยู่แล้วคนงานอะ
ผมก็ไม่รู้สิครับว่าผมเลยอยากรู้ว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เพราะปกติแก
ทำงานได้ปกติมากขับรถไปต่างจังหวัดได้ซึ่งขับรถยนต์ได้มันเลยเป็นผู้ป่วยจิตเวชได้หรอ
ทีมข่าวก็ไปที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุนะคะ เป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่ค่ะมีสามสิบกว่าห้องอะค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับแม่บ้านของรีสอร์ทแม่บ้านก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุก็คือยี่สิบแปดพฤศจิกายน
เป็นแบบคาบเกี่ยวนะคะคาบเกี่ยววันถัดไปก็คือยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ทั้งคู่เนี่ยเข้ามาติดต่อขอห้องพักหนึ่งห้องพนักงานก็เปิดห้องให้ตามปกติ
จากนั้นบ่ายสองของวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนพนักงานในรีสอร์ทเห็นผู้ชาย ออกจากรีสอร์ทไปคนเดียว
ทั้งที่ตอนเข้ามามากันสองคน เที่ยงคืนตำรวจมาขอเปิดห้องพักที่ทั้งคู่ขอใช้บริการ
เพราะว่าหลังจากที่ตัวผู้ชายออกจากรีสอร์ทไปก็ไปมอบตัวกับตำรวจสารภาพว่าฆ่าภรรยาที่รีสอร์ทแห่งนี้
ทางพนักงานก็เลยเปิดประตูห้องให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะตอนเปิดประตูห้องเข้าไปแอร์ยังเปิดทิ้งไว้อยู่เลย
แล้วก็ศพของผู้ตายก็นอนอยู่บนเตียง

แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสิน
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็จะมีการ